สองแม่ลูกอาศัยอยู่ที่ตำบลถ้ำกระต่ายทองอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พมจังหวัดกำแพงเพชรได้เข้าช่วยเหลือดูแล
โดยจะช่วยทำเรื่องจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก สามพัน บาท
เงินผู้มีรายได้น้อยอีก สามพัน บาท โดยจะได้ปีละ สาม ครั้ง
ส่วนค่าเดินทางไปหาหมอจะนำเรื่องเสนอขอจากอบจ.กำแพงเพชรซึ่งจะเดินทางไปกี่ครั้งก็ได้
สำหรับยอดเงินบริจาคที่ผ่านบัญชีธนาคารธกสชื่อบัญชีนายสมจิตทองศรีเพียงแค่วันเดียวมีผู้ใจบุญบริจาคแล้วมากกว่า สามแสนสามหมื่น บาท
โดยนายสมจิตเผยทั้งน้ำตาว่าดีใจมาก แม่มีความหวังที่จะได้รับการรักษา ขอบคุณผู้ใจบุญทั่วประเทศที่ให้การช่วยเหลือ